แล้วก็พื้นที่ไหนบ้านของท่าน
ที่ไม่โดนพายุฤดูร้อนเอาปากกามาวง

เสาไฟฟ้าแรงสูงปกติตั้งแบบนี้ใช่ไหมคะ
พอโดนพายุฤดูร้อนมันค่อยเอ็นลงมาเกือบล้มอะค่ะ
สุดท้ายไฟช็อตไฟฟ้าดับกันยกหมู่บ้านค่ะ

โทรดิโทรหาใครคะการไฟฟ้าค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนะคะตรงนี้ก็คือบริเวณตลาดดีพลาซ่าบนถนน
เสามาฟ้าครามตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
โทรดิชาวบ้านบอกว่าคือถ้าเกิดว่าให้ซ่อมเองคงไม่ดักไม่ไหวนะคะ
สุดท้ายแล้วต้องโทรแจ้งการไฟฟ้าของจังหวัดปฐุมธานี
ให้เข้ามาดูให้เข้ามาตรวจสอบตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือก่อนที่มันจะเกิดภาพเหตุการณ์นี้ มันเกิดพายุฤดูร้อนก่อน
พอเกิดพายุฤดูร้อนฝนก็เทลมก็กระหน่ำ
แล้วสุดท้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงดูสิคะด้านบนอะสายไฟตรงนั้นนะคะ
ไฟฟ้าก็ช็อตแล้วทานโทษนะคะมันลงมากองอยู่ที่พื้นด้านล่างด้วย
ด้านล่างก็ไฟฟ้าช็อตเหมือนกันเห็นไหมมืดไหมคะ มืดดิ
มืดค่ะไอ้แสงสว่างคือแสงสว่างจากรถของการไฟฟ้านะคะ
มืดกันยกตำบลยกหมู่บ้านเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งมาลื้อถอนเสาไฟฟ้า
แล้วก็เร่งซ่อมแซมใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
สุดท้ายไฟฟ้ากลับมาใช้การได้
คุณผู้ชมคือตอนนี้ต้องเตือนกันแล้วค่ะ

ถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้อย่าเข้าไปใกล้
โทรแจ้งการไฟฟ้าถูกต้องแล้วนะคะ